มาดูเหตุการณ์ความคืบหน้ากรณีที่มีรถกระบะเนี่ยมาชนรถมอเตอร์ไซค์
แล้วมอเตอร์ไซค์นั้นผู้เป็นแม่ขี่มีลูกสองขวบกับสี่ขวบซ้อน
แม่เสียชีวิตส่วนลูกได้รับบาดเจ็บสาหัส

ทีนี้ค่ะทางด้านสามีของผู้ตายก็พยายามที่จะร้องขอความเป็นธรรม
เพราะว่าตอนนี้ทำใจไม่ได้กับการสูญเสียภรรยาไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์รถกระบะเฉียวชนรถจักรยานยนต์แล้วก็หนี
เกิดขึ้นที่บ้านเนิงหนึ่งที่ป่าแดง
พื้นที่ตำบลหนองอิรุณอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ซึ่งคนที่ขี่รถจักรยานยนต์คือนางบัวเงินชมทอง
อายุสามสิบห้าปีเนี่ยเสียชีวิตส่วนลูกสองคน
เด็กชายสี่ขวบกับเด็กหญิงสองขวบ
ซ้อนท้ายมาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยพอกระบะเขาเฉียวชนแล้ว
เขายังลากรถไปไกลอีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตร
แล้วก็หนีหายไปเลยเมื่อคืนวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมา
สามีของผู้ตายเนี่ยนะคะคือนายอุทัยชมทองบอกว่า
อยู่กินกับภรรยามา ยี่สิบ ปี มีลูกด้วยกัน สี่ คน
ตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นทำงานอยู่
เพื่อนก็มาบอกว่าภรรยากับลูกทั้งสองคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุ

แต่พอมาถึงรู้ว่าสูญเสียภรรยาไปก็ช็อกรับไม่ได้
ส่วนลูกได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วคู่กรณีก็หลบหนีไป
อยากให้ตำรวจตามจับคนที่ขับรถกระบะมาลงโทษนะคะ

ก็บอกว่าตอนนี้ลูกอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
ลูกยังไม่รู้เลยนะว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
ก็ถามหาถึงแม่ตลอดพ่อก็ต้องบอกว่าแม่ไปทำงาน
พ่อยังไม่รู้เลยว่าจะบอกลูกเมื่อไหร่ว่าแม่ไม่อยู่แล้ว

เดี๋ยวฟังเสียงสามีของผู้ตายหน่อยค่ะ
ไม่ได้อย่างนี้โหดเกินไปครับผมไปเจอเมื่อกี้นี่ยังพูดอยู่ยิ้มอยู่ร้องหาพี่อยู่มันแค่ร้องปวดขาเฉย ขามันหัก

เพราะว่าไม่เสียชีวิตหรอกหมอบอกว่าเอ็กซีเรย์ดูแล้ว
ไม่มีอะไรเป็นห่วงปลอดภัยดีครับผม
และช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะทางญาติญาติก็ได้นำร่างของนางบัวเงิน
ออกจากโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็มาประกอบพิธีทางศาสนา

ส่วนเรื่องทางคดีไปสอบถามตำรวจ
ตำรวจก็เชื่อว่าคู่กรณีน่าจะเมา
แล้วพอมาชนปั๊บเนี่ยก็กลัวความผิดเลยขับหนีไป
อันนี้ผิดกฎหมายโทษร้ายแรง
ตำรวจบอกว่าอยากให้มามอบตัวโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
รวมถึงตอนนี้ก็มีการไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อตามจับกลุ่มตัวคนที่หลบหนีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ